อย่างที่คุณวรพรนำเรียนคุณผู้ชมไป

ฝ่ายหญิงไปพาแม่ตัวมานะครับ
มาช่วยขนของออกจากบ้านฝ่ายชาย
ปรากฏว่าฝ่ายชายกับแม่ของฝ่ายหญิง
มีปากเสียงกันมีปืนลั่น
แล้วลั่นใส่แม่ของฝ่ายหญิงฮะ

ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับในพื้นที่บ้านสวนพึ่งตะบนดงบัง
อำเภอประจันตคาม ไปถึงไปเจอนางอรยาดวงจิตอายุ สี่สิบสี่ ปี
เธอได้รับบาดเจ็บนะครับถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าต้นแขนซ้าย
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับส่วนผู้ก่อเหตุคือนายโยธินบัวลอยอายุยี่สิบสี่หนีไปก่อนแล้ว
สอบถามคุณจริยาแฟนของนายโยธินเนี่ยเล่าบอกว่า เลิกกันนะฮะไม่รักกันแล้วนะครับ
ก็เลยพาแม่มาช่วยขนของออกจากบ้านของฝ่ายชาย
ขณะที่เธอรื้อค้นของอยู่ในบ้านตอนนั้นนายโยธิน คุยกับแม่เธออยู่หน้าบ้าน
สักพักฮะ ได้ยินเสียงทะเลาะกันดังลั่นแล้วมีเสียงปืนดังปั้ง
นัดหนึ่งคุณผู้ชมออกไปดูเอ้า นะฮะตอนยิงกันนะไม่เห็น
แต่เห็นโยธินขึ้นรถใครไม่รู้หนีไปแล้วครับ
ทะเลาะกันเสร็จแล้วแม่หนูก็ไปห้ามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีปากเสียงกันกับแม่หนูต่อ แล้วเขาก็เดินออกมาข้างนอกแล้ว
แล้วอยู่เขาก็กลับมาคืนเอาปืนมายิงหนูยังไม่รู้เลยว่าแม่หนูโดนยิง
แล้วแม่หนูเข้ามาในห้องบอกว่าแม่หนูโดนยิงแม่โดนยิง

ไม่พูดอะไรเขาไปเลย เขาก็ไปกับเพื่อนเขาเลย
แต่จากนั้นไม่นานพอตำรวจลงพื้นที่ไป ไปกดดันนะครับ ค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็ขอเข้ามอบตัวแล้วก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ยิงนายอรยานางอรยาขออภัยครับ
เพราะว่าเขากับฝ่ายหญิงเลิกกันไปแล้วฝ่ายหญิงก็มาขนของที่บ้าน
ไม่จบไม่สิ้นสักทีอันนี้เขาอ้างแบบนี้นะนะครับ
ก็เลยมีปากเสียงกับแม่ฝ่ายหญิงโดยแม่ฝ่ายหญิงเข้ามาตบตีนะครับ
แล้วด่าเป็นชุดเขาเลยโมโหอันนี้เขาอ้างครับคุณผู้ชมฮะ
คว้าปืนมา บอกจะแค่ขู่ตอนแรกจะแค่ขู่
แต่แม่ฝ่ายหญิงเข้ามาแย่งปืนปืนเลยลั่น
ไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะเขาบอกแบบนี้ฮะ
แต่ตำรวจตั้งข้อหานะครับพยายามฆ่าแล้วก็มีปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตและอาจจะมีข้อหาเพิ่มด้วย
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ